งานเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นคืนแรกค่ะสำหรับงานสวดอภิธรรมศพนะคะของอาดมค่ะ
พ่อดมชวนชื่นนั่นเองนะคะซึ่งพี่จิ้มชวนชื่นค่ะ
ลูกชายคนโตนะคะเป็นแม่งานก็ปลื้มใจค่ะ
เพราะเมื่อวานคนแน่นวัดจริงดิฉันไปมาสาราหนึ่งนะคะ
วัดนวลจันทร์ค่ะดารามากมายคุณวรรณสาก็มานะคะ
อาโน้ตเชิญยิ้มนะคะพี่ถั่วและมากันครบเลยค่ะ
รุ่นใหญ่อาปง อาเป็ด่ มากันไว้อะไรนะคะ ใช
โดยใส่ชุดสีชมพูอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยแหละค่ะซึ่งพี่จิ้มนะคะ
ก็ต้องฝากขอบคุณทุกภาคส่วนเลยทุกหน่วยงานนะคะ
ว่าจะเป็นวัดที่แบบขอด่วนนะคะหรือว่าคนที่ให้ความร่วมมือต่าง
คือจะบอกว่าพวงหลีดเนี่ยแน่นเลยนะคะรวมไปถึงพี่หม่ำนะคะ
แล้วก็นายกสมาคมตลกค่ะคุณหยองลูกหยีนะคะ
ก็มาร่วมงานด้วยค่ะก็ให้สัมภาษณ์แบบอารมณ์ดี
ตามเจตนารมณ์ของพ่อดมนะคะก่อนที่จะเสียด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดนะคะทั้งพี่จิ้มชวนชื่นค่ะ
แล้วก็คุณหยองรวมไปถึงพี่หม่ำด้วยนะคะ ไปฟังเลยค่ะ
ร้องไห้ไม่ออกมันมันมีภาพของความภูมิใจที่พ่อเป็น
ที่พ่อรักลูกดูแลลูกไม่ใจดีให้โอกาสเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นครูที่ดี
พ่อพ่อพ่อสอนไม่ให้ดูถูกคนดู ไม่ให้สุกเอาเผากินอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำงาน
อยากให้ทุกคนสนุกรื่นเริง นี่จริง ๆ แล้วถ้าไม่ใช่ในพัด
ผมจะเอาโคโยตี้มาด้วยนะเนี่ยใช่ในวัดในวาพ่อพ่อเขาสั่งไว้เหมือนกัน
ไม่โศกเศร้าเลยนักร้องก็มาเยอะเลยพี่เป้าสายันยอดรักสลักใจ
แล้วก็มีสังทองสีใสมากันเยอะครับ เอาละมั้งพอละมั้ง
อารมณ์ดีนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นโชว์ลิเกนะคะซึ่งอย่างที่คุณพ่อต้องการค่ะ
แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์จริงค่ะคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
ก็มาร่วมงานในช่วงดึกด้วยนะคะก็เนี่ยค่ะมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
แล้วก็ใส่ชุดน่ารักด้วยความที่คุณพ่อโดมเนี่ยชอบสีชมพู
จะใช้จะใส่สีชมพูมาเลยก็ก็ดูกระไรนะคะใส่เสื้อสีดำกางเกงสีชมพูนะคะ
พี่อ้ำเขาทำพิธีกร คู่กับพี่จิ้มเนาะ ถูกต้องใช่นะคะ
แล้วก็เคยเจอพ่อโดมกันหลายครั้งค่ะก็มาร่วมงานศพด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะนะคะสำหรับใครที่จะไปร่วมงานนะคะก็สาราหนึ่งวัดนวลจันทร์ค่ะ
กำหนดงานหลังสวดอภิษฐรรมศพในคืนแรกนะคะก็คืนนี้ค่ะวันที่ยี่สิบหกค่ะ
จะมีการโชว์นะคะดนตรีลูกทุ่งนะคะ
คืนถัดมาจะเป็นโชว์แซ็กโซโฟนค่ะซึ่งคุณพ่อเนี่ยชอบเป่ามาก

ต่อด้วยตลกคณะชวนชื่นนะคะแล้วก็ปิดท้ายคืนวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมค่ะ
วงแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะคะของลูกชายคนเล็กนั่นเองค่ะ
ซึ่งจะโชว์ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ครอบครัวได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะตอนท้ายว่า
ตอนนี้ประกาศตามหาลูกคนที่สิบห้า
เพราะว่าพ่อเนี่ยคือเคยบอกว่าลูกมี สิบห้า คนแต่นับไปนับมามีทั้งหมด สิบสี่ คน
แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งท่านนะคะดังนั้นใครที่อาจจะแบบว่าเกี่ยวพัน
หรือมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับครอบครัวชวนชื่นก็มามากราบศพพ่อหน่อยนะคะ
เป็นครั้งสุดท้ายอันนี้ญาติฝากมานะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะเกาะติดนะคะ ข่าวมาฝากแฟนๆทุกคนแน่นอนค่ะซึ่งพ่อ
ดมเองก็เคยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
แต่ว่าพ่อเนี่ยปฏิเสธไปปฏิเสธแบบติดตลกด้วยนะ
คราวนั้นพ่อบอกเอาไว้ว่ายังไม่อยากรับ
กลัวชื่อเสียงรางวัลเขาจะเสื่อมเสีย

ก็พูดฮาไปนะคะก็นี่แหละค่ะ
ก็ยังอารมณ์ดีเสมอยังเป็นคนน่ารักเสมอ
บันเทิงทุกคนก็รักพ่อดมนั่นเองนะคะ